ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ
ก็คือว่า ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าเมื่อต้นเดือนนะฮะ
ไปมอบให้กับโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐอีก สี่ร้อย ชุดนะฮะ
แต่เผอิญเมื่อวานนี้รู้ว่าวันนี้วันสิ้นเดือนพอดีครับ
วันที่สามสิบนะฮะก็จะสังเกตได้ว่าเวลาผมออกไปใส่บาตรตอนเช้าเนี่ย
ก็จะเห็นคุณลุงคุณป้าที่แบบว่าขายหมูปิ้งหรือว่าคุณป้าที่ขายกาแฟ
ก็จะแบบ เอ่อไม่ค่อยได้เห็นรถเก๋งกันเท่าไหร่นะครับ
ก็เลยตั้งใจว่าเช้านี้ตอนเช้าเนี่ยจะทำข้าวไข่เจียวด้วยตัวเอง สามสิบชุดนะครับ
ชุดนะครับมอบให้ทุกคนเวลาเผื่อขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าขึ้นรถเมล์จะได้ล้างมือได้นะครับจะได้ถูกสุขอนามัยครับผมก็เลยเป็นที่มาของการ
เป็นกำลังใจเล็กๆครับ แต่ทำด้วยความจริงใจและมอบให้ครับผม มีอะไรจะฝากบอกสังคมไหม มีอะไรจะฝากบอกกับสังคมไหมครับ อะไรนะฮะ มีอะไรจะฝากบอกสังคมนะครับ ก็อยากจะให้ทำตามนโยบายของทางภาครัฐครับ
ก็คืออยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อนะครับแล้วก็ช่วยชาตินะครับผม แล้วก็สิ่งไหนที่เป็นระเบียบวินัย
แล้วก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐก็อยากให้ทุกคนทำตาม
อีกอึดใจเดียวเราก็จะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันได้นะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นคือของคุณที่ได้ใส่ในแขนมิตรกันเลยเป็นน่ะค่ะ
โอเคนะครับได้ค่ะหมอนี่นั่นได้เหรอ
ได้ค่ะสิ่งที่ของคุณก็ได้

เว้นระยะห่างนิดนึงครับ

ครับ

เบ้าหรือยัง
ฮ่านหนุ่ม
เบอร์นานเก้า

เบอร์นานเก้า
เบ้าหรือยัง

พี่หนุ่ม
เล่นเลย มีเจลล้างมือด้วยนะครับ มีเจลล้างมือด้วยนะป้าไปกินข้าวกันนะ
นี่มีเจลล้างมือให้ด้วยนะครับ ครับ ครับ ครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ออกไปนะนะเที่ยงนี้กินข้าวนะ
จ้าสวัสดีจ้า อ่า
หมดแล้ว
ขอถ่ายรูปแบบ
ครับ
แค่

หมดแล้ว
เหลือสาม
ครับ
เห็นไหม แล้วกล่องสุดท้าย

สวัสดีครับ

นี่นะ

ครับ ครับ